ดูการทำนาของประเทศไทยสมัยก่อน

หรือเดือนกรกฎาคม
ชาวนาจะเริ่มต้นด้วยการเตรียมดิน
เรียกว่าการไถดะ

ตามแนวยาวของพื้นที่
เพื่อพลิกหน้าดินจากชั้นล่างขึ้นมา

คือการพลิกดินกลบอีกครั้ง
หลังจากไถดะเพื่อตากดินแล้ว

ยังเป็นการช่วยย่อยดินให้มีขนาดเล็กลง
และช่วยทำลายวัชพืชที่ขึ้นมาได้อีกด้วย
ร่วมสืบสานและอนุรักษ์วัฒนธรรมไทยโดยธนาคารกรุงเทพจำกัดมหาชน